มีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นในวงการสงฆ์พื้นที่บ้านเกิดดิฉันเอง

เขาบอกว่าครูบานะคะอายุสามสิบกว่าปีค่ะ
เหงื่อเวลาที่ตกออกมาเวลาที่สางเขาเรียกว่าอะไรนะปัดตัวออกมาเนี่ย
เป็นพระธาตุเลยนะเป็นเม็ดเล็กเลย

ต้นเรื่องมาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
โพสต์ภาพครูบาฉายคัมภีระปัญโย
วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ที่เมืองอุบล
มีการอ้างว่าครูบานั่งอยู่เฉยนะ
เหงื่อออกมาจะเป็นเม็ดเล็กด้านบนนะคะ

ลูกศิษย์ลองเอามือลูบตัว

พระไปล้างมือเม็ดก็ติดออกมา
เชื่อว่าเป็นพระธาตุว่าอย่างนั้นนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามข้อเท็จจริงค่ะกับครูบาฉาย
ครูพระชายเนี่ย พรรษาอายุนะคะสามสิบสามปี ครับ
อยู่ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นั่นแหละ
ท่านบอกว่าไม่อยากให้เรียกว่าพระธาตุเลย
อัตมาเองเป็นเพียงพระหนุ่มธรรมดา
ที่มาหาทางดับทุกข์ไม่ได้เป็นพระอรหันต์

จะเกิดจากพระอรหันต์นะคะ
ส่วนเม็ดสีที่เห็นนั้นเป็นพระธาตุหรือไม่

แต่มีลูกศิษย์บางคนค่ะที่ศรัทธาเขาก็เก็บเอาไป
อาตมาไม่เคยที่จะอวดอ้างมีแต่ห้ามด้วยซ้ำ

เอาไปเผยแพร่เพราะถือว่าเป็นดาบสองคม
ฟังเสียงครูบาฉายค่ะ
เหมือนทรายลักษณะคล้ายๆกับทราย
นะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับเรา

เพราะเป็นลักษณะที่โปร่งใส เม็ดสวย
มันก็ไม่ต่างจากของหลวงตามหาบัวถ้าจะไปเทียบ

เป็นภาพที่เขาเอาไปและเป็น
ส่วนตัวครูบาเองเก็บไว้เองไม่เคยเป็น

จนได้แซวว่า ไปซื้อมาจาก Lazada หรือเปล่า

อาจารย์คิดว่ามาจากตรงไหนอะไรยังไงครับ?

เราว่าเออว่าเราจะออกทีวีต้องมีเงินแสนถูกไหม นะ

เอาไปฟังเจ้าอาวาสกันบ้างนะคะ

ในร่างกาย เห็น เวลาโกน ผมออกมาก็ จะเป็นเม็ด เล็กๆ สี ส้มๆชมพูบ้างเนี่ย แล้ว เราจะ ปาราชิกทุบติดที่ก็ บ้า งอ
แต่หลวงตาเองไม่ยืนยันว่าคืออะไรอยากให้มาพิสูจน์เอง
ยืนยันว่าพระสงฆ์ที่ วัด ไม่เคย อวดอุตริมุ่งสอนแต่ธรรมะค่ะแต่ว่า ผู้สื่อข่าวไป
อันนี้เป็นเรื่องของฝากฝั่งที่เกิดขึ้นภายในวัด
ทีนี้มาดูเรื่องที่เขาพูดคุยกันนอกวัดกันบ้าง
อดีตพระนักคิดนักเขียนอย่าง แพรรี่ ไพร วัน จะ รู้แหละ ว่าโดย โดยกระ
โพสต์ภาพพระธาตุนะคะ
ฉับพันนรังศรีของพระพุทธเจ้า
ที่เขา มีการ วาง ขายใน โลก ออนไลน์ หนึ่ง ร้อย บาท เขา ชื่นชมและ ชื่น ชอบ นโยบายของแมคค
โอ้ มีขายด้วยเหรอ แล้วก็นี่นี่แบบนี้เลยแล้วมีขายมีขาย
เขาบอกระบุข้อความว่าอุ๊ยมีเงินร้อยเดียวก็เป็นพระอรหันต์ได้แล้วเหรอคะ
ยุคนี้สงสัยอันนี้เป็นเป็นคอมเมนต์นะ
เป็นแคปชั่นนะคะคำพูดของแพรรี่ไพรวันนะคะ
ทีนี้ไม่กี่ชั่วโมงถัดมาอีก
ได้โพสต์ภาพเรซินกรองน้ำเซลิก้าเจล
ก็เป็นวัตถุกันชื้นในถุงขนมอะค่ะ
เปลือกหอยขัดเป็นวัตถุเทียมที่มีลักษณะคล้ายพระธาตุ
บอกว่าเป็นการให้ความรู้กับคุณผู้ชมนะคะ
โดยแพรรี่คอมเมนต์ใต้โพสต์อีกครั้งว่า
ธาตุเดียวที่ชอบคือธาตุทองซาว

นะคะเรื่องนี้ไปสอดคล้องกับความคิดเห็นของอาจารย์ออสค่ะ
อาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี

บอกว่าเรื่องนี้นะอยากให้ใช้วิจารณญาณมากเลย
ระหว่างความเชื่อกับความเป็นจริงและหลักวิทยาศาสตร์
แต่มุมมองของอาจารย์นะมองว่าเป็นเรื่องที่ปรุงแต่งขึ้นมา
เพราะเส้นผมมีน้ำหนักเบาแต่กลายเป็นพระธาตุ
ที่น้ำเพิ่มมากขึ้นเนี่ยธาตุเพิ่มมากขึ้น
น้ำมวลของมวลของผมกับมวลของเม็ดเล็ก
มันต่างกันมันเป็นไปได้ยากนะตามหลักวิทยาศาสตร์
แต่อย่างไรก็ตามหากจะอยากให้ทราบผลจริง

ทั้งฝั่งของเรื่องความเชื่อที่เกิดขึ้นในวัด
รวมถึงอาจารย์ออสมาแสดงความคิดเห็นค่ะ

ว่าจะเชื่อทางด้านไหนทางด้านวิทยาศาสตร์

แต่ท้ายที่สุดก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย